จะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะครับ
เจ้าหน้าที่ไปรอรับเนรคำในฐานะผู้ร้ายข้ามแดน

รายงานสดมาทางโทรศัพท์นะคะจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะเชิญค่ะ

สมุทรประการนะคะก็ได้มีสื่อมวลชนทุกแขนงค่ะ
ที่จะถูกส่งผู้ร้ายข้ามแดนมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา
และถึงประเทศไทยในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาทีนะคะ
จากสนามบินนาริตะมาถึงยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ
โดยหลังจากที่นายวิรพลนะคะได้ถูกทางการแคลิฟอร์เนียจับกุมตามหมายจับ
ที่ทางอายการสูงสุดนะคะได้มีการทำหนังสือขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนไป
โดยถูกควบคุมตัวได้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาค่ะ
และทางผู้ต้องหานะคะก็ได้มีการต่อสู้คดีแต่ไม่มีการยื่นอุทธรณ์
จึงได้ส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนตามพรบส่งผู้ร้ายข้ามแดนและสนธิสัญญาระหว่างประเทศค่ะ
โดยก่อนที่นายวิรพลจะเดินทางมาถึงนะคะ ทางพันตำรวจเอกภัยศิษฐ์วงเมืองอธิบดี ดี เอส ไอ
ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวที่สนามบินสุวรรณภูมิว่า
ได้รับรายงานจากคณะเจ้าหน้าที่อัยการและ ดี เอส ไอ
ที่เดินทางไปยังรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา
เพื่อไปควบคุมตัวนายวิรพลนะคะว่าตัวของนายวิรพลเองนั้น
ยังคงสวมใส่ชุดพระจีวรสีเหลืองและปฏิบัติแบบสงฆ์อยู่ค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวก็อ้างว่าหลบหนีไปต่างประเทศมานานนะคะ
เลยไม่ทราบว่าถูกคณะสงฆ์ตัดสินให้ขาดจากความเป็นพระหรือปราชิกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้ว

แต่เมื่อเจ้าหน้าที่มารับตัวจากสนามบินสุวรรณภูมิไป
จะมีการสอบปากคำร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติค่ะ
เพื่อแจ้งให้นายวิรพลทราบว่าได้ขาดจากการเป็นพระสงฆ์แล้ว

ฝืนแต่งกายในเครื่องแบบสงฆ์

ระบุว่าจะสอบให้เสร็จภายในคืนนี้นะคะ
เพื่อส่งฟ้องศาลในวันพรุ่งนี้ค่ะ

ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิตำรวจจากสถานีตำรวจภูธร
ท่ากาศยานสุวรรณภูมิตำรวจท่องเที่ยว
และเจ้าหน้าที่ตำรวจตมท่ากาศยานสุวรรณภูมินะคะ
ในการรับส่งมอบตัวโดยขณะนี้ก็ ก็
ยังไม่มีการยืนยันนะคะว่าจะนำตัวนายวิรพลออกทางช่องทางใด
ไม่ว่าจะเป็นช่องทางพิเศษหรือช่องทางปกติค่ะ

เดี๋ยวเราจะตรวจสอบเพิ่มเติมอีกครั้งนะคะ